ประเทศไทยได้พบภาชนะดินเผาโบราณที่มีลายจักสานอย่างชัดเจนเป็นจำนวนมาก
บริเวณตอนบนของพื้นที่ลุ่มน้ำลบบุรีป่าศักดิ์
สุรพลนาถพินทุนักโบราณคดี
ได้กล่าวถึงภาชนะดินเผาที่พบบริเวณนี้ว่า
ปากเป็นทรงกลมส่วนก้นเป็นทรงสี่เหลี่ยม
ผิวนอกมีลายประทับของเครื่องจักษาน
ทำโดยการใช้เครื่องจักษานประเภทกระบุงขนาดเล็ก

เรียกว่าภาชนะทรงกระบุง

บนเครื่องปั้นดินเผายุคก่อนประวัติศาสตร์หลายแห่งในโลก
เครื่องปั้นดินเผากลุ่มนี้อายุประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ปีก่อนคริสตกาล
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน